เคยดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วก็มีคำกล่าวเขาบอกว่า

เขาจะมีชีวิตอยู่แต่ในความทรงจำของเราเท่านั้น

สามีเนี่ยนะคะเสียชีวิตไปเก้าปีแล้ว

เหมือนสามียังอยู่ยังปฏิบัติ

มันไม่เคยหายไปไหนและมั่นคงตลอด
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของคุณผู้หญิงท่านนี้หน่อยนะคะ
เป็นความรักมั่นคงที่ชาวเน็ตต่างพร้อมใจกัน

นี่คือนางสมนางเชียนประโคนอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
เธอบอกว่าเธอแต่งงานอยู่กินกับนายโน้ตเชียนประโคน
สามีเนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบ ตอนที่สามียังมีชีวิตอยู่นะ
รักกันดูแลกันมาโดยตลอด
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สามีป่วยแล้วก็เสียชีวิตไป
เธอบอกเธอเสียใจมากมันเหมือนครึ่งหนึ่งของชีวิตหายไปอะค่ะ
ก็เลยเก็บชิ้นส่วนอัฐิของสามีใส่ไว้ในผอบแก้ว

เก็บเสื้อผ้าชุดที่สามีชอบใส่ไว้ในตู้
แล้วเอาออกมาซักรีดทุกเดือนนะคะ
คือไม่ได้แค่เก็บไว้เฉยเอามาซักรีดทุกเดือน
และเวลานอนเธอจะนำรูปนี้รูปของสามีเนี่ยมาวางข้าง
ห่มผ้าให้เหมือนเรายังอยู่ด้วยกัน

และก่อนนอนค่ะคุณผู้ชม
เธอกราบรูปสามีทุกคืน
หลายคนอะเพื่อนบงเพื่อนบ้านนะที่รู้ว่าเธอทำแบบนี้
ก็เอาไปพูดกันรับหลังเธอก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้

บ้าหรือเปล่าทำใจไม่ได้จนเสียสติไปแล้วหรือเปล่าหรืออย่างไร
แต่เธอบอกว่านี่ชีวิตเธอก็เธอทำแล้วเธอมีความสุข
มีความสุขที่เธอได้นึกถึงสามี
มีความสุขที่เธอได้รีดเสื้อผ้าสามี
แม้ว่าเขาจะไม่อยู่แล้วเธอก็จะทำต่อไป

ปฏิบัติเหมือนเดิมค่ะเหมือนเหมือนว่าแกมีตัวตนอยู่
แบบว่าปฏิบัติแบบหาข้าวหาอะไรให้ทานอะไรอย่างนี้นะคะ
รูปรูปภาพนี้สั่งเสียประจำ
จะไปไหนก็ไปเล่ามาอะไรไปลามาบอกกันตลอด
เวลานอนก็ห่มผ้าให้แกตลอด
จ้ะห่มผ้าก็ปัดปัดรูปแล้วก็เอาพ่อนอนนะ
พ่อขี้หนาวแม่ก็ห่มผ้าให้หลับให้สบาย
แกตายจริงแต่เหมือนแกไม่ได้ไปจากเราอย่างนี้นะเหมือนแกอยู่อย่างนี้นะคะ
มีความรู้สึกว่าแกอยู่ข้างเรา
จะบอกว่าอันนี้มันต่างจากการที่เหมือนร้องไห้คล่ำคลวน

ได้ทำในสิ่งที่เขาเคยทำให้กับสามี

แต่มันเป็นความสุขของเขาเขาอยากทำให้
มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในแต่ละวันก็ได้

จากสิ่งเหล่านี้แล้วสิ่งสำคัญที่เธอต้องทำทุกปีคืออะไรรู้ไหม
นำอาหารและอุปกรณ์การเรียนไปแจกจ่ายให้กับเด็กนักเรียนตามโรงเรียนต่าง

เพราะนี่คือคำสั่งเสียของสามีเธอค่ะ สามีเธอเนี่ยเคยทำงานเป็นนักการพาโรง
แล้วก็เอ็นดูเด็กๆมากชอบให้เงินเด็กๆที่ยากจนเลยสั่งเสียเอาไว้ก่อนที่จะจากไปว่าทุกปีนะให้เอาอุปกรณ์เอาอาหารเอาอุปกรณ์การเรียนต่างๆเนี่ยแจกจ่ายให้กับเด็กนักเรียนตามโรงเรียนปีละสี่แห่ง เธอก็ยึดถือแล้วก็ทำตามมาตลอดทุกๆปี ครับ